แล้วผ่านมาเจ็ดวันที่คลอดแล้วไปตรวจหลังคลอดพี่พยาบาลเขาตรวจเขาบอกว่าไม่มีอะไรปกติ
หลังจากนั้นผ่านมาเกือบเกือบสองเดือน
หนูไปตรวจหลังคลอดอีกทีนึง
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรประการ
แล้วเขาก็เจอผ้าก๊อต
ตกใจก็ตกใจมากด้วย
เพราะว่ามันสองเดือนแล้วอะ
หนูก็โดนเจ็บอะไรแบบนี้

หนูรู้ว่ามันมีอะไรออกมา

เขาลืมผ้าก๊อตไว้ในช่องคลอดหนู

แต่จะรับผิดชอบเยียวยาตามบัตรสามสิบบาท

หนูอยากเรียกร้องค่าเสียหาย
เพราะว่าคนเราไม่ได้มีค่าแค่สามสิบบาทกับการรักษา
อยากให้เขามารับผิดชอบบ้าง
ไม่ใช่บอกว่าจะรับผิดชอบแค่สามสิบบาท

สามสิบ แล้วชีวิตคนมันไม่ได้มีค่าแค่สามสิบอะค่ะ
ต้องรับผิดชอบกันบ้างไม่ใช่หายไปเลย

ข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มีเพจ

ก็สรุปว่าทางโรงพยาบาลก็ยอมรับ

แล้วก็เรื่องเนี่ยก็รับรู้ถึงสาธารณสุขจังหวัดแล้วนะคะ
ที่ว่านี้คือเพจที่เปิดเรื่องนะคะน้องก็บอกว่าเพจนี้แหละที่เป็นคนเปิดเรื่องให้นะคะ
คือเพจห้องสืบสวยสยองอันนี้ชื่อเพจนะคะที่เขาเปิดเรื่องขึ้นมา
จนเป็นข่าวแล้วก็มีการเรียกร้องกันเหตุการณ์เนี่ยถ้าเรานับวันที่น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
คลอดลูกเนี่ยคือวันที่สามสิบธันวาคม เมื่อปลายปีที่แล้ว
คือช่วงจังหวะช่วงวันหยุดปีใหม่นะคะซึ่งไอ้การคาบเกี่ยวช่วงวันหยุดปีใหม่
คนหยุดคนฉลองกันเนี่ยก็มีส่วนด้วยอย่างหนึ่งเพราะว่าตามข่าวบอกว่า
คนที่เป็นคนที่อยู่ที่ห้องคลอดเนี่ยเมาด้วยแต่ เดี๋ยวค่อยถามอีกทีว่าอันนี้จริงหรือเปล่า
ทำไมถึงรู้ว่าเขาเมาดูจากอะไรแต่ว่าจนแล้วจนรอดเนี่ยนะคะ
มาจนถึงตอนนี้ทางโรงพยาบาลที่สุรินทร์เนี่ยนะคะก็ยอมรับว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง
แล้วก็จะมีการรับผิดชอบนะคะในขณะที่ทางสาธารณสุขจังหวัดคุณหมอ
สาธารณสุขจังหวัดเองก็บอกว่าก็จะมีการสอบเรื่องนี้แล้วก็จะมีมาตรการในการป้องกันแก้ไข
ทีนี้บอกคุณผู้ชมไว้เบื้องต้นก่อนว่า ความจริงเราอยากจะฟังทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ว่าไปพลาดตรงไหนและมีการสื่อสารอย่างไรกันไหมเมื่อเกิดเหตุ
ทำไมถึงมีข้อเรียกร้องออกมาว่าดูเหมือนว่าเรื่องจะเงียบไม่มีความรับผิดชอบ
แต่ปิดโทรศัพท์แล้วนะคะแต่ว่าในระหว่างรายการเดี๋ยวจะลองต่อทางผู้บริหารของโรงพยาบาลที่สุรินทร์อีกครั้ง
ในขณะที่คุณหมอสาธารณสุขจังหวัดเองเนี่ยนะคะก็ขอที่จะไม่ให้สัมภาษณ์ในรายการ
ระหว่างที่เราจัดรายการสดตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงกันมาว่าเรื่องมันเป็นแบบไหน
จริงแล้วเรื่องนี้อาจจะอาจจะมองได้ว่าไม่ควรเกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วที่มันหนักกว่าเดิม
ก็คือว่าความรู้สึกรับผิดชอบและได้รับการเยียวยามันไม่เกิดขึ้นกับผู้เสียหาย
ก็เลยเป็นที่มาของข่าวนี้จนมีการไปร้องเรียนผ่านเพจที่ว่านะคะ
วันนี้ก็เลยมานั่งสามท่าน ท่านแรกคือตัวน้องผู้หญิงเอง ซึ่งตามข่าวก็บอกว่าเธออายุ สิบหก ปี
แต่นั่นไม่น่าจะใช่ประเด็นใหญ่ที่เธอจะออกมาเรียกร้องหรือเธอจะออกมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรกับชีวิตของเธอบ้างนะคะ
อีกหนึ่งท่านคือเป็นคุณแม่ของน้องผู้ชายก็คือเป็นแม่สามีนั่นแหละนะคะ
ที่พาออกมาในการเรียกร้องความเสียหายครั้งนี้ในขณะที่ทนายความที่จะนั่งกับเราเนี่ยยังไม่ได้รับทำคดีให้
แต่ว่าได้คุยกันแล้วนะคะก็พอมองช่องทางเห็นว่าสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้าง
ทนายเจมส์ค่ะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีทั้งสามท่าน

ความจริงน้องอายุสิบหกคือเธอไม่ได้อยากจะปิดบังอะไรนะคะ
เพราะก็รู้สึกว่าก็เป็นชีวิตที่จัดการได้ของตัวเองนะ
แต่ว่าในแง่ของวิธีการทำงานของสื่อนะคะเลือกที่จะขออนุญาตก็แล้วกันนะนะคะ
ทีนี้เรื่องที่ต้องบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ตอนต้นรายการ
ตอนแรกก็ถามทนายเจมส์ว่าเราต้องบอกด้วยเหรอว่าเด็กอายุเท่าไหร่

แต่ทนายเจมส์บอกว่ามีเพราะว่าข่าวที่ออกมาช่วงเย็นของวันนี้
ว่าคุณพ่อขออนุญาตเรียกในรายการว่าเอนะคะ
พ่อของเอเหมือนตกลงกับทางโรงพยาบาลได้แล้ว

เรื่องเป็นไงเอาล่าสุดก่อนค่ะเอรู้ว่ายังไงบ้างคะ
คุณพ่อเขายอมความเขาไม่เอาเรื่องโรงพยาบาล อืม คือ ไปไป

คุยกันวันนี้เลยใครเป็นคนมาคุยกับพ่อของเอคะ
พอค่ะคนที่โรงพยาบาลมาคุย

แล้วโรงพยาบาลที่เกิดเหตุก็คือสุรินทร์เพราะว่าหนูเลือกที่จะไปคลอดสุรินทร์

ไม่ว่าจะมีอุปกรณ์การแพทย์ในท้องผ่าตัดลักษณะอื่น
หรือว่าไปลืมอะไรก็แล้วแต่ในช่องคลอดของการคลอดบุตรก็แล้วแต่

ส่วนใหญ่ก็มีการเยียวยาค่าเสียหายกัน นะครับ
แล้วก็ในส่วนของคดีอาญาเนี่ย
ก็มีบางเคสก็ฟ้องเป็นคดีอาญาไป

งั้นขออนุญาตนั่งฟังไล่เรียงตามเวลาก่อนนะคะทนายเจมส์
เอาอย่างนี้ค่ะเอเราไล่เรียงตามเวลานะคะ
คลอดลูกวันที่สามสิบธันวาคมหกหนึ่งก็คือช่วงลอยต่อปีใหม่
ทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวเป็นยังไง

แล้วทีนี้พอจะคลอดคลอดลูก

พ่อให้กลับตอนหนูท้องพ่อเขาให้กลับไปอยู่ที่สุรินทร์ค่ะ
ให้กลับไปอยู่กับพ่อที่สุรินทร์ อ่า ใช่ค่ะ

ทีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างวันที่สามสิบธันวา

เก้าค่ะ อ่าแล้วไงต่อลูก
ก็เข้าไปนอนแล้วค่ะ
มันตามกำหนดเหรอคะหรือยังไง ไม่ค่ะน้ำค่ำมันรั่ว

พอมีอาการน้ำคล่ำปุ๊บเข้าไปวันที่ยี่สิบ
เข้าไปตอนกี่โมงคะ หกโมงเย็นค่ะ
ตอนนั้นเขาเรียกน้ำค่ำแตกหรือเปล่าไม่
มันไม่ออกมาทีละนิดนิด อ๋ออ๋ออ๋ออะ

อ่าแล้วไงต่อเข้าวันที่ยี่สิบเก้าตอนเย็นค่ะ

เขาให้นอนที่เตียง

แล้วหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวอีกหลายชั่วโมงเลยเขาพูดอะไรกับเราบ้างไหมคะ ไม่บอกอะไรเลย ไม่ค่ะ เขาแค่มา ตรวจ
แล้วเขาบอกไหมว่าที่หนูที่หนูเห็นน้ำมันไหลออกมาเนี่ย

ไม่ไม่ได้บอกแต่เขาไปตามหมอมา
แล้วหมอก็มาซาวท้องหนูเขาบอกว่าน้ำค่ำมันเหลือน้อยแล้ว

หมอมาพาเราไปอัลเตอร์ซาวน์ใช่ไหม

คุณหมอผู้หญิงผู้ชายค่ะ อ่า ผู้หญิงค่ะ
น้ำค่ำเหลือน้อยแล้วแล้วหมอบอกว่าอะไรอีก
หมอบอกแค่ว่าน้ำค่ำเหลือน้อยแล้วแค่นี้
แล้วหมอบอกไหมว่าจะต้องคลอดเมื่อไหร่คะ

เขาบอกว่าพี่หนูเขาเคยเกิดแบบนี้เหมือนกัน

เขาบอกว่ามันอันตรายถึงชีวิตเลย

แล้วตอนแรกพี่เขาจะส่งหนูไปโรงพยาบาลในจังหวัด
แล้วหมอโรงพยาบาลนั้นเขายังไม่รับเรื่อง

เขาไม่รับหนูก็เลยต้องนอนรอคอยวันวันรุ่งขึ้นวันที่สามสิบ

หนูไม่รู้คุณหมอเขาคุยอะไรกับพี่พยาบาล
ตอนที่หนูเข้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ย
มีพยาบาลที่ดูแลหนูอยู่กี่คนคะ

เดียว คนเดียว เวรกลางคืนตอนนั้นมีคนเดียวค่ะในห้องคลอด
มีพยาบาลหนึ่งคนไปตามหมอมาอีกหนึ่งคนใช่ไหม
พี่พยาบาลออกไปตามคุณหมอมา
แล้วที่ข่าวบอกว่าอะไรอะในในห้องคลอดมีเจ้าหน้าที่เมานี่คืออะไรคะ
มีพี่หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครผู้ชาย
เขามาหาพี่พยาบาลแล้วเขาบอกว่า
นี่พี่ผมเอายามาให้กินจะได้หายแฮ้ง

คุณพยาบาลอยู่ในห้องกับหนูเหรอ ใช่
แล้วมีผู้ชายเดินเข้ามาพูดต่อหน้าหนูอะนะ
หนูอยู่ในเตียงตรงนี้แล้วมันเป็นห้องกั้น
แต่เขาไม่ได้ปิดประตูอะไรอย่างนี้หนูก็ได้ยินเสียง
แต่พอประมาณเที่ยงคืนก็มีคนมาเปลี่ยน
เขาเอาใส่ออกซิเจนอะไรอย่างนี้มาให้หนูใส่
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะเร่งคลอดให้

จนกระทั่งถึงตอนเที่ยงคืนมีคนมาเปลี่ยนเวร

มีแค่ตรวจฉี่แล้วก็เจาะเลือดแค่นี้ค่ะ
พอมาเปลี่ยนตอนเที่ยงคืนตอนนั้นหนูได้สติครบถ้วน

เอามาใส่ให้แล้วต้องเจาะต้องมีอะไรที่ร่างกายไหมลูก
ไม่ค่ะใส่เฉยแล้วตอนเช้าถึงจะเร่งคลอดให้ถึงได้เจาะ
เร่งคลอดแปลว่าอะไรเขาบอกเรา

ให้ปวดท้องให้คลอด อ๋อกระตุ้นให้เด็กอ๋อ อ๋อ

มันเอ๊ะจริงมันต้องทำตั้งแต่วันนั้นตอนเย็นหรือเปล่าคุณแม่
ใช่ค่ะต้องทำตั้งแต่วันที่เรา

เขาก็เลยจะทำให้ตอนเช้า
เพราะว่ากลัวว่าเป็นอะไรขึ้นมาอย่างนี้
ว่าเป็นอะไรจะได้ไปส่งผ่าให้แล้วให้หนูงดข้าวงดอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณแม่ไม่เคยคลอดขออนุญาตถามนะ
คือคือเป็นคุณแม่ยายแหละพูดง่ายคุณแม่สามีนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยเราชัดเจนใช่ไหมคะ
คือการที่เอเขาเข้าไปเย็นวันที่สิบเก้า
ด้วยอาการแบบนี้เนี่ยจริงเนี่ยต้องพยายามคลอดเด็กแล้วใช่ไหม

ต้องพยายามเอาเด็กคลอดให้ได้แล้วใช่ไหมคะ

เพราะว่ามีความเสี่ยงทั้งแม่และเด็กหรือเฉพาะเด็ก

มีพี่สาวหนูมาบอกก่อนที่เขาไปคลอดมาก่อน
เขาก็น้ำค่อมรั่วมาหนู

อืมทีนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร
กระทั่งมีพยาบาลมาเปลี่ยนตอนเที่ยงคืน

ทีนี้ที่เมื่อสักครู่เอบอกว่าไม่มีใครอยู่แต่หมออยู่เนี่ยลูก

ไม่ใช่หมอสูที่จะเรื่องคลอดโดยตรงค่ะ

แล้วหนูมารู้ตอนไหนว่าหมอสูตินารีไม่อยู่

เหมือนหมอเวทมันเป็นโรงพยาบาลในอำเภอค่ะ

ว่าที่โรงพยาบาลไม่มีหมอทำคลอดรู้อยู่แล้วไหม
รู้ค่ะมันมีแต่พยาบาล
หนูฝากท้องที่ไหนลูกโรงพยาบาลนี้ป่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอ อ้าวเอ๊ะมันแปลว่าอะไร
จริงเราไม่ได้ต้องฝากท้องในโรงพยาบาลที่เราจะคลอดเหรอคะ?

เดี๋ยวอันนี้คือใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรทองใช่ไหม อ่าที่ ใช่ค่ะ
ที่เรามันมีเรื่องประเด็นสามสิบบาทสามสิบบาทด้วยนะ

ผู้ชายคนนึงเอาอะไรสักอย่างมาให้
ทีนี้พอเขาเปลี่ยนเวรกันตอนเที่ยงคืนกับพยาบาลคนนี้
พี่พยาบาลคนใหม่ก็บอกว่าเอาล่ะ
เขาเอาออกซิเจนมาใส่ให้ตอนเช้าจะเร่งคลอดให้

แล้วเร่งคลอดให้คือเขาต้องส่งตัวหนูไปโรงพยาบาลที่มีหมอ
ไม่หนูคลอดที่นี่โรงพยาบาลนี้ที่เกิดเรื่อง
เหรอใครเป็นคนทำคลอดให้คะ
พี่พยาบาลที่มาเปลี่ยนเวร

คลอดตอนกี่โมงเช้าวันรุ่งขึ้นวันที่สามสิบ
โมงเย็นค่ะหกโมงสามสิบสองนาฬิกา

ค่ะ เพราะหนูไม่ได้ปวดท้องอะไรเลย

ไม่มีอาการใดที่จะคลอดเลยใช่ไหมคะ
สุดท้ายคลอดประมาณหกโมงเย็นของวันที่สามสิบธันวา

เราอยู่ที่โรงพยาบาลหลังคลอดออกมาลูกแข็งแรง
หนูก็แข็งแรงนะตอนนั้นรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย

ใช่ไหมคะหนูไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเจ็บท้องเจ็บช่องคลอด
หรือมีอาการใดหลังจากคลอดเป็นพิเศษใช่ไหม

หนูอยู่ที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุเนี่ยกี่วันคะลูก
ประมาณห้าวันได้สี่ห้าวันเพราะว่าลูกหนูตัวเหลืองต้องอบ
วันที่ว่านี้เนี่ยเขาตรวจร่างกายหนูทุกวันไหม
ทุกวันค่ะแต่ไม่ได้ตรวจช่องคลอดตรวจวัดความดันอะไรแค่แบบนี้ค่ะ

ทีนี้ถ้าเรานับจากวันที่สามสิบมานะคะเอวันที่สามสิบเนี่ยหนูเริ่มมีอาการผิดปกติที่ร่างกาย
หรือถ้าให้ตรงเป้าเลยคือรู้สึกผิดปกติมีอาการที่ช่องคลอดเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ

ประมาณสองสามอาทิตย์เลยค่ะหลังจากที่คลอดมา
สามอาทิตย์นะก็คือกลับบ้านไปแล้วประมาณสักสองอาทิตย์กว่าได้

รู้สึกตอนที่หนูอึน้ำมันผุดออกมาอันนี้คือครั้งแรกที่หนูรู้ว่ามันมีอะไรโผล่ออกมา
ขออนุญาตถามละเอียดนะคะผู้หญิงเหมือนกันนะขออนุญาตทนายเจมส์นะคะ ได้ครับ
คือหนูเห็นหรือหนูรู้สึก
หนูรู้สึกแล้วหนูก็เอามือไปจับ
ว่ามันคืออะไรแต่หนูไม่กล้าดึงออกมา

คิดว่ามันเป็นแผลแผลปูดแล้วก็แผลนูน
เพราะเพราะมันมีไหมด้วย มันมีไหมติดอยู่ก็ไม่กล้าไม่กล้าดึง

เพราะถ้าดึงเดี๋ยวแผงมันปิหนูก็ไม่กล้าดึง
ก็คือเราไม่รู้อะไรเลยแหละเราแค่รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติออกมาใช่ไหมคะ

บอกคุณแม่ตอนนั้นคุณแม่คิดไหมว่ามันน่าจะเป็นอะไรได้บ้าง
ไม่นี่ก็คิดแค่ว่าสงสัยจะเป็นแผลที่เขาเย็บอาจจะปูดมา
ก็เลยบอกว่าอย่าไปดึงนะเดี๋ยวหมายหลุดแล้วจะต้องไปเย็บใหม่

อยู่โรงพยาบาลประมาณสักสี่ห้าวันแล้วหนูออกมาเนี่ย
เขานัดให้กลับไปอีกครั้งเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้แต่ประมาณเจ็ดวันเพราะว่าปกติมันเจ็ดวันหลังคลอดต้องไปตรวจ

ไม่งั้นแสดงว่าก่อนที่หนูจะรู้สึกตอนเข้าห้องน้ำว่ามีอะไรออกมาเนี่ย

เขาดูช่องคลอดหนูแล้วเขาบอกว่าไม่ปกติ

ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่มีอาการเจ็บใด
มันมันเจ็บมันปวดมันแสบ
แต่หนูคิดว่ามันเป็นธรรมดาของคนเพิ่งคลอดอะค่ะ

แต่มันปวดท้องมากมันปวดแบบบ่อยเลยอะ

คิดว่ามันก็มากับอาการเพิ่งคลอดลูกใช่ไหมคะ

อันนี้คือครั้งแรกหลังจากออกจากโรงพยาบาลมา
คือเจ็ดวันให้หลังกลับไปได้ตรวจช่องคลอดไม่เจอ
แล้วก่อนที่จะถึงวันที่หนูรู้สึกว่ามีอะไรออกมาได้กลับไปโรงพยา
อีกไหมคะ ไม่เพราะหนูมานี่แล้วมาลาดกระบังแล้ว อ๋อ ก็คือย้ายจากสุรินทร์มาที่กรุงเทพเลย ใช่ไหมคะอะเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชม คืออันนี้ที่ให้เล่าละเอียดเนี่ยคือต้องการจะดูลักษณะของการคุยกันระหว่างผู้เสียหาย ใช่ค่ะ
กับทางโรงพยาบาลนะคะว่าเอ๊ะมีการตรวจพบหรือไม่นะคะและถ้าพบเนี่ยคุยกันอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาต่อว่าเมื่อหนูมาที่นี่มันกลับไปที่สุรินทร์
ช่วงหนึ่งหรือสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้ไม่รู้การสื่อสารผิดพลาดหรือเปล่า
ที่เรารู้สึกว่าไม่เห็นมีใครสนใจไม่เห็นมีใครถ่ายถามสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในในส่วนเบื้องต้นอันนั้นเป็นประเด็นนึงนะ

ว่ามีคนกึ่มหรือเมาจริงหรือเปล่าในคืนนั้นนะ
ทีนี้คือหนูอยู่โรงพยาบาลประมาณสี่ห้าวันนะคะ
แล้วก็ออกมาประมาณเจ็ดวันกลับไปตรวจไม่เจอ

แล้วเขาบอกไหมว่ามันมีอะไรผิดปกติบ้างไหม

เขาบอกว่ามันมีกลิ่นกลิ่นมันแรง
เขาบอกแค่นี้เขาบอกว่าระวังติดเชื้อนะ
แล้วเขาสงสัยอะไรบ้างไหมถ้าถ้ามันมันผิดปกติจากจากกลิ่นนะคะ
ของหนูอะยายเขาให้เอาน้ำร้อนสาด
เขาเลยกลัวว่ามันเกิดจากตรงนี้
เราไปเล่าให้เขาฟังด้วยใช่ไหมว่าเราทำยังไง

ซึ่งตอนที่เขาตรวจไม่ ตรวจอยู่นานไหมคะ
ทีนี้หนู อยู่ที่สุรินทร์ประมาณสัก กี่วันหรือกี่สัปดาห์ก่อนที่จะย้ายกลับมาที่กรุงเทพคะ
อาทิตย์สองอาทิตย์ได้ประมาณนั้น
อาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือได้กลับไปโรงพยาบาลอีกแค่ครั้งเดียวหลังจากคลอด

แล้วเสร็จแล้วก็ย้ายมาที่กรุงเทพ

ทีนี้พอย้ายมาไม่เท่าไหร่ก็เนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วก็เจอว่ามันมีอะไรนูนออกมาแล้วก็ไปถามคุณแม่ใช่ไหมก็อาจจะกลัวว่าเป็นแผล

หนูไม่กล้าทำอะไรกับแผลเลย

ไปหาวันที่ยี่สิบห้าค่ะที่เอาผ้าก๊อตออก

ไปโรงพยาบาลในกรุงเทพนี่เหรอ

ไปที่สมุทรปราการทำไมถึงไปสมุทรปราการ
หนูบ้านหนูอยู่แถวนู้นหนูคุ้นแถวนู้นมากกว่าหนูก็เลยไปที่นู่น อ๋อ
คือกรุงเทพคือบ้านแฟนบ้านของคุณแม่ใช่ไหมคะบ้านแฟน
แต่หนูเนี่ยสุรินกับสมุทรประการเป็นที่ที่หนูอยู่ใช่ไหมคะ
หนูไปโรงพยาบาลในสมุทรปราการแล้วพบว่า
เพราะว่าเจอพ่อก๊อต
เขาพูดว่ายังไงใครเป็นคนตรวจหมอหรือพยาบาลเหรอ

อ่าแล้วเขาว่าไงบ้างเขาเล่า
ว่า เจอผ้าก๊อตมาเน่าแล้ว กลิ่นแรงมากด้วย เขากลัวติดเชื้อเหมือนกัน
แล้วเขาก็ส่งหนูไปหาคุณหมอสุติ แล้วคุณหมอเขาก็ตรวจภายในค่ะเขาบอกว่า มดลูกมันเป็นแผล เป็นแผลหมดเลย

เขาเอาชาวภายในค่ะรถภายใน

แต่ว่าทางโรงพยาบาลที่สมุทรประการยังไม่เอาออกให้ใช่ไหม

หมอทำอะไรให้บ้างลูกบอกไหมว่าต้องรักษามดลูกยังไงหมอให้ยาอะไร

แค่โทษนะคะอันนี้พูดกันแบบผู้หญิงนะก็คือเอาผ้าก๊อตสองชิ้นออกมาแล้วก็ให้ยาเพราะว่าข้างในมัน

หมอบอกไหมว่าโทษนะคะหมอบอกไหมว่ามันเป็นแผลเพราะว่ามันมันเริ่มเน่าไหมหรือยังไง

ใช่ผ้าก๊อตมันเน่ามันเน่าอยู่ข้างในอะ
แล้วเวลาหนูฉี่อะไรแบบนี้ มันก็เสียสีกันอย่างนี้มันก็เกิดแผลได้
มันจะเป็นเรื่องความสะอาดแล้วใช่ไหมคะที่ทำให้เกิดแผลข้างใน

ก็กินหนึ่งมากินมาหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กลับไปหาคุณหมออีก
คุณหมอบอกว่า มดลูกแผลแผลเริ่มหายแล้วนะ
ก็มีแค่นั้นแต่ตอนนี้ หนูตกขาว
เป็นสีน้ำตาลตลอดกินยาฆ่าเชื้อยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
มันมีอาการตามมา แล้วหมอบอกไหมว่าเพราะอะไรคะ ใช่ค่ะ
ไม่เขาให้ยาฆ่าเชื้อมากิน
แต่วันที่เดี๋ยวหนูจะไปหาหมออีกทีประมาณปลายเดือนนี้ค่ะ

ทีนี้อันนี้คือในส่วนของการรักษาตัว
ตั้งแต่ที่เราพบที่สมุทรปราการเราได้ติดต่อกลับไปที่โรงพยาบาลที่สุรินทร์ไหมคะ
โรงพยาบาลในสมุทรประการเขาติดต่อไปให้ค่ะ
แล้วเขาก็โทรมาที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์เขาก็โทรมา
เขาบอกหนูว่า เดี๋ยวเขาจะรักษาเยียวยาตามบัตรสามสิบบาท และผิดชอบตามบัตรสามสิบบาท
แล้วเขาก็เงียบหายไปเลยจนมาวันนี้ที่หนูร้องเรียนกับเพจ
เขาก็เพิ่งติดต่อมาเขาบอกว่าให้หนูไปยื่นคำร้องที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรประการ
แล้วเราก็ให้ส่งเดี๋ยวเขาจะรับเยียวยาอีกทีนึง
ตอนที่โรงพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่หนูคลอดเนี่ย

ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เขาก็ติดต่อกลับมาผ่านโรงพยาบาลสมุทรปราการคุยกับหนูแบบนี้
หนูได้คุยเองไหมลูกหรือเขา ให้สมุทรปราการเป็นคนแจ้ง

เขาโทรมาบอกแค่ว่าจะเยียวยาตามบัตรสามสิบบาท

แล้วหนูก็บอกว่าให้ไปคุยกับพี่

แล้วพี่ก็บอกว่าเขาให้หนูไปเดินเรื่องเอง

แล้วโรงพยาบาลเขาไม่ได้ทำ

โรงพยาบาลที่สมุทรประการนะคะ
แต่เขาเพิ่งประสานงานกันวันนี้
ว่าให้หนูเอาไปที่นั่นได้
แต่ก่อนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีคำพูดบอกว่าเขาประสานงานให้แล้ว
ตั้งตั้งแต่กุมภาเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งมาถึงตอนที่เป็นข่าวเนี่ย
คือหนูไม่เคยได้คุยกับที่สุรินทร์เลยใช่ไหม

ใช่ไหมคะโดยที่คุยเนี่ยคือพี่สาวเป็นคนคุยให้

โดยที่เขาบอกว่าให้เอเนี่ยไปคุยผ่านโรงพยาบาลสมุทรปาการหรือว่าไงลูก
ใช่ให้หนูไปเขียนคำร้องของมาตราสี่สิบเอ็ดอะไรเนี่ยค่ะ

ก็คือแทนที่เราจะไปทำที่สุรินทร์คืออ่าเขาก็โทรมาบอกเราว่าอ้าว
เอเดี๋ยวเอไปทำเรื่องทุกอย่างที่สมุทรปาการนะ
เพราะว่าเขาเชื่อมถึงกันอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมลูก

หนูไม่ได้มีค่าแค่สามสิบบาท

หนูเข้าใจว่าเขาจะชดเชยแค่สามสิบบาทหรือยังไงลูก
ทำไมมันทำไมถึงติดใจข้อนี้คะ
เขาย้ำคำว่าสามสิบเนี่ยบ่ายสามสิบหลายรอบมากๆ
เขาพูดย้ำว่าเดี๋ยวจะรักษาตามบัตรสามสิบเยียวยาตามบัตรสามสิบบาท อ่า อ่าแต่
เข้าใจว่านะเดี๋ยวลองคิดหลายแบบนะคุณแม่ค่ะ
เข้าใจว่าเขาคงหมายถึงสิทธิ์ที่เราใช้
ความหมายของหนูคือว่าไม่ใช่แบบนี้

คุณแม่ตอนนั้นที่ที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นข่าวนะวันนี้เนี่ยนะคะ
ได้คุยกันว่าจะเอาเรื่องเอาราวนี้
ไปร้องต่อใครไปถามใครไป ฟ้องแจ้งความอะไรยังไงกันไหมคะ
ก็แค่เขาแค่ถามว่าแม่หนูอยากไปเดินเรื่อง
ว่าเวลามันจะได้ไม่เกิดอีกกับคนอื่น
อยากให้เขารู้ว่าเขาต้องรับผิดชอบแค่นั้น
แต่เดินเรื่องอะไรนะแม่ไม่ได้เป็นหรืออะไรอย่างนี้ไง

ค่ะคุณแม่มันเท่ากับว่าสุริน
ที่สุรินเนี่ยรู้มากี่เดือนก่อนที่จะติดต่อหนูวันนี้ลูก
รู้ตั้งแต่ที่ที่โรงพยาบาลโทรไปบอก

มีนาเมษาใช่ไหมคะประมาณสองเดือนเศษประมาณนี้เนาะ
ใช่ไหมคะ คือเรารู้สึกว่ามันไม่คืบหน้า อืมแล้วตอนที่โทรมา ใช่ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าบางคำพูดเรารู้สึกไม่ดีประมาณนี้ใช่ไหม

นายเจมส์ค่ะ มันไม่ซับซ้อนเรื่องพวกนี้ไม่ซับ ซ้อนเออ คือเขาก็จะได้ รับการชดเชยเยียวยาแค่ตามสิทธิ์ ครับ ใช่ ฮะ
หรือว่าหรือว่าไอ้ระยะเวลาที่ทิ้งช่วงไปสองเดือนเศษเนี่ยมันสามารถจะเรียกร้องอะไร
โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึกของเขากลับมาได้ไหมคะ
คืออย่างนี้เบื้องต้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าน้องเขาอาจจะไม่ได้ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล
เพราะเขาใช้สิทธิ์สามสิบบาทถูกไหมประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองเนี่ยต่อให้เขาใช้สิทธิ์สามสิบบาทแต่ค่าทุกทนทรมานทุกขเวทนา
เป็นเวลากี่เดือนตั้งแต่เจ็ดตั้งแต่คลอดใช่ไหมตอนนี้สี่เดือนแล้ว

ซึ่งมันจะอยู่ในมาตราสี่สิบเอ็ดที่เขามักจะบอกเรื่องของผู้เสียหายทางการแพทย์นะคะ
อันนั้นสิทธิ์ตามกฎหมายแต่นี่คือสิทธิ์ที่เราเรียกร้องในคดีละเมิด
แต่ปัญหาคือสิทธิ์ตรงนี้มันกำลังจะระงับลงหรือไม่
เนื่องจากพ่อกำลังจะไปเซ็น เซ็นการรับเงินเซ็นยินยอมการรับเงิน ค่าเยียวยา กับโรงพยาบาลไงตรงนี้
ซึ่งประเด็นที่เป็นที่มาว่าที่เราต้องบอกจริงมันก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดนะคะ

คือการที่เขาเพิ่งอายุสิบหกแล้วคุณพ่อจะไปตกลงกับโรงพยาบาลเนี่ย
ในขณะที่ถ้าถ้าพี่สรุปผิดหนูบอกนะลูก

คือหนูอยากจะคุยเองใช่ไหมหนูจะไม่เอาที่จะจบแค่นี้
อันนี้ถูกหรือเปล่า อย่างเงี้ยเขาแล้วยังไง ค่ะ คือตัวพ่อเขาเนี่ยนะฮะเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของเด็กคนนี้นะฮะเนื่องจากว่าแม่เขาเนี่ยได้เสียชีวิตไป แล้วพ่อกับแม่ก็จดทะเบียนสมรสกันพ่อก็เลยมีอำนาจ
ในการปกครองดูแลน้องคนนี้ ในขณะที่อืม
เป็นผู้เยาว์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำอะไรก็แล้วแต่
ผ่านทางพ่อก็เสมือนหนึ่งทำแทนน้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทางโรงพยาบาลก็พยายามจะติดต่อพ่อเพื่อให้จบคดีไง
อันนี้คือคดีส่วนแพ่งนะครับแต่ในส่วนของคดีอาญามันจบกันไม่ได้
เนื่องจากเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะครับเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ
การที่ ผมไม่รู้เป็นแพทย์หรือเป็นพยาบาลเป็นคนที่ลืม
ลืมผ้าก๊อตไว้นะครับอย่าลืมว่าวิชาชีพได้เป็นวิชา
เป็นเป็นอาชีพที่มีวิชาชีพกำกับนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะได้มาซึ่ง
ใบประกอบอาชีพเนี่ยนะฮะต้องมีต้องไปสอบต้องไปเรียนทาง
โดยเฉพาะนะครับเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีวิชาชีพมีความชำนาญ
เฉพาะทางเฉพาะด้านนะครับเพราะฉะนั้นในความที่มี
ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนี่แหละนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับความไว้
วางใจจากคนไข้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่
คุณนั้นไปประมาทเลินเล่อ ลืมของเขาไว้ถือว่าเป็นการประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย ได้รับอันตรายสาหัสหรือ
ถึงแก่ความตายก็แล้วแต่อันนี้คือมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองถ้าแพทย์สังกัดโรงพยาบาล
รัฐบาลก็อาจจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมาข้อเท็จจริงนะครับ
เพื่อลงโทษทางวินัยอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันที่สามก็ในส่วนของ
สภาวิชาชีพเขาก็จะมีมีในส่วนของการสอบสวนในส่วนนั้นอีกนะครับ
จะมีการพักใบอนุญาตอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ความผิด
ซึ่งจริงแล้ว ตอนนี้เนี่ยถ้าเอาแบบปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะ
น่าจะอยู่ที่ประเด็นที่ทางโรงพยาบาลคุยกับคุณพ่อของเอ
ในขณะที่เออาจจะรู้สึกแตกต่างจากข้อตกลงนะคะซึ่งหนูทราบรายละเอียดไหมคะ
ว่าคุยกันแค่ไหน ไม่รู้รายละเอียดนะแล้วแล้วถือว่าคุยจบยังคะ
ไม่รู้เขา คุยพ่อเขาไม่เห็นด้วยที่จะมาฟ้องร้องแบบนี้ ได้คุยกับพ่อไหมลูก
เขาไม่ให้เขาไม่ให้หนูทำแต่แรกอยู่แล้วเพราะเขาไม่ให้ทำหนูก็เลยต้องทำเอง
ทำไมคุณพ่อถึงไม่อยากให้ทำอะลูก เขาไม่อยากมีปัญหาเขาไม่อยากมีเรื่อง อ๋อ
เข้าใจเข้าใจแสดงว่าตั้งแต่คือหนูรู้ข่าวว่าพ่อคุยกับทางโรงพยาบาล
แต่หนูไม่รู้ว่าคุยจบยังไงใช่ไหมคะอะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือจริงจริงมันเป็นประเด็นนะ อ่ามันเป็นประเด็นที่ว่าตกลงแล้ว จริง
ถ้าคุณพ่อตกลงจบแล้วแล้วเจ้าตัวเขายังไม่จบเรื่องนี้ได้ง่ายขนาดนี้
เพราะเราไม่รู้ข้อเสนอโรงพยาบาลนะคะว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ในกรณีถ้าน้องสิบหกแต่ยังไม่พอใจกับคุณพ่อไปคุยแล้วจบแล้ว

ว่ายอมรับความผิดพลาดนะครับขอกราบขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับแล้วเราก็ได้ ประชุมหาลือนะครับ
เราก็หาขั้นตอนหามาตรการต่างนะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดมี
ในการรักษาพยาบาลก็มีขึ้นได้มากเหมือนกันนะครับ
ให้ดำเนินการหา ทำเอกสาร มาเพื่อดำเนินการขอทดแทนค่ารักษาเยียวยา
จากความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับจากการรักษาพยาบาลนะครับ
ซึ่ง ตอนนี้ก็ได้ประสานงานกับพี่สาว ของผู้เสียหายอยู่ครับ
เนื่องจาก ผู้เสียหายอยู่ที่สมุทรประการนะครับ
ไม่สามารถมายื่น เอกสารที่นี่ได้ไม่สะดวกนะครับ
ซึ่งเราก็ได้ให้พี่สาวดำเนินการแทนนะอาจจะต้องส่งเอกสารไปให้เซ็นมาก่อนนะครับ
ที่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับที่ ได้ลืมผ้าก๊อซไว้ในช่องคลอดช่วงที่
เย็บ แผลหลังจากคลอดนะครับ
คุณผู้ชมคะถ้าดูท่วงทำนองของผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ก็ท่านก็ขอโทษอยู่หลายรอบนะ
แต่ทีนี้เราไม่แน่ใจว่าเมื่อเกิดเหตุแล้ว
ตั้งแต่ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะคะทนายเจมส์
คือไปถึงผู้บริหารไหมหรือไปถึงฝ่ายไหนการบริหารจัดกา
คือเรื่องแบบนี้มันมีวิธีการจัดการของมันอยู่แล้ว
สิ่งที่มักจะเป็นปัญหาคือเรื่องของการสื่อสาร
ถูกครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ ไม่บอก
คือเก็บความลับไว้ก่อนไงเพราะว่าถ้าเกิดบอกเดี๋ยวโดนตั้งกรรมการสอบ

เขาก็เลยแบบเงียบแล้วก็เผื่อบางเรื่องมันจะเงียบไปเอง
อ่าตกลงจัดการได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ในส่วนของผอโรงพยาบาลท่านก็ในฐานะผู้บริหาร
ก็ขอโทษด้วยแล้วก็จะดำเนินการเดินเรื่องให้
ทีนี้เอทราบไหมคะว่าใครที่เป็นคนมาคุยกับคุณพ่อ
พ่อเขาบอกว่ามีคนมาหาที่โรงพยาบาลมา
มากี่คนคะไม่รู้ไม่รู้เลย
ตอนหนูโทรไปหาพ่อเขาเขามาพอดี

คุณพ่อน่าจะคุยคนเดียวไม่ไม่มีใครนั่งอยู่ด้วย
ไม่รู้ว่าพี่หนูไปด้วยไหมแต่เขารู้แค่ว่า
พ่อจะไปเอาเงินพรุ่งนี้
ฮะอ๋อเหรอ เอาตกลงจบที่ไปเอาเงินพวกนี้เหรอ เอา ใช่ น่า

ใช่หนูคิดว่าน่าจะจบแค่พรุ่งนี้
คุณแม่ตอนก่อนที่น้องเอจะออกมาร้องสื่อเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นได้คุยกันไหมคะว่าแบบเราต้องการแค่ไหน
หรือว่าเราคิดว่ามันควรจะรับผิดชอบยังไง

ก็คือแค่รู้แค่ว่าออกมาแล้วอะ
แต่ทำไมมาถึงไม่รับผิดชอบเราตั้งแต่แรก

แล้วมันจะคุยกันยังไงทนายเจมส์
ก็คือถ้าจบที่คุณพ่อแล้วเขาเป็นผู้เยาว์ใช่ไหมคะ

ในส่วนของ พ่อเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไป คุยในเรื่องของความรับผิดทางแพ่งได้
จะจบยังไงก็อันนั้นก็พ่อตัดสินใจเอาเองล่ะ

แต่คราวนี้น้องเขาเป็นคนเจ็บน้องเขาไม่ยอม
อันนี้น้องก็ต้องไปดำเนินในส่วนของคดีอาญาล่ะ
คราวนี้ถามว่าอ้าวแล้วในเมื่อพ่อซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบทำ
ไม่ไปดำเนินการให้ในคดีอาญาจะได้ไหม
ใช่ไหมครับ ปัญหานี้ก็คือทำได้นะ
น้องเนี่ยไปไปแจ้งความไปอะไรตามปกติเลยนะแล้ว
เดี๋ยวตำรวจเขาจะเรียกสหวิชาชีพมา
แล้วก็จะไปสอบปากคำต่อหน้าอายการอะไรก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ ค่ะ นะครับตามขั้น ตอนของมัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสแบบนี้ดังดำเนินการได้ต่อคราวนี้

คดีอาญานั้นอีกแต่จะรวมกับที่เคยไปตกลงกับพ่อนั้นก็ได้
ซึ่งศาลเขาจะดูว่ามีการบรรเทาความเสียหายมากน้อยขนาดไหนยังไง
สาเหตุ บรรเทาแล้วเนี่ยนะครับสามารถเป็นเหตุบรรเทาโทษจนรอลงอาญาได้หรือไม่
ทนายเจมส์อย่างสมมุตินะคะสมมุติมันมีมันมีจำนวนหนึ่งก็แล้วแต่นะ
สมมุติมีเงินจำนวนหนึ่งแล้วคุณพ่อเกิดตกลงแล้วพรุ่งนี้เกิดไปเอาสมมุตินะ
อันนี้มันจะนับว่าเป็นค่าความเสียหายทางแพ่งเลย
หรือมันจะเป็นแค่ค่าตกลงเยียวยา ของทางโรงพยาบาลไม่เกี่ยวกับขั้นตอนกฎหมายหรือเป็นค่าทำขวัญ
อยู่ที่บันทึก ถ้าบันทึกบอกว่าไม่ติดใจดำเนินคดีแพ่งและคดีอาญานี่แหละครับ
เนี่ยคือการสละสิทธิเรียกร้องทั้งทางแพ่งและทางอาญาแต่คดีนี้พอดีมันเป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้

แล้วก็จะจบกันยังไงทางแพ่งก็จะจบกันไป
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวหนังสือสมมุตินะสมมุติว่าสมมุตินะลูกสมมุติถ้าคุณพ่อเกิดไปเซ็นแล้วในนั้นระบุว่าจบทั้งแพ่งและอาญาไม่ได้
อันนี้หมดสิทธิ์ทางแพ่ง แต่ในทางอาญามันยอมไม่ได้ไงต่อให้เขียนไว้มันก็ ถูกครับ ยอมไม่ได้อยู่แล้ว

แต่ทีนี้ในแง่ของสมมุตินะถ้าสมมุติคุณพ่อเกิดยังไม่ได้เซ็นหรือยังไม่ได้อะไรนะลูกแล้วเขาคุยกับคุณพ่อได้
คำถามคือ วิธีการประเมินอะคือน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นหลักมั้งความรู้สึกใช่ไหมคะช่วงสองเดือนที่ผ่านมาหรือหนูรู้สึกอะไรอีก
หนูคิดว่าหนูควรจะได้รับความผิดชอบอะไรยังไงไหมลูก ในช่วงสองเดือนนี้
สองครั้งค่ะ ครั้งแรกเรื่องที่จะเยียวยาตามบัตรสามสิบครั้งที่สองก็คือวันนี้

ใช่คนเดิมไหมหนูพอจะจำเสียงได้ไหมคะ

วันนี้เป็นคุณหมอแต่วันแรกเป็นพยาบาล

กับคุณหมอคุยดีค่ะแต่พยาบาลหนูไม่โอเคตอนที่เขาชอบย้ำ

ย้ำคำนี้บ่อยว่าจะเยียวยาตามนี้นะสามบาทสามสิบบาทนะ
หนู เออเอรู้สึกว่าอะไรอะลูก
รู้สึกว่ามันไม่โอเคที่เขามองแค่บาทสามสิบบาทรักษาแบบนี้เยียวยาแบบนี้

คือน่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกน่าจะเป็นเรื่องความรู้สึก
คือผมเข้าใจอารมณ์น้องเขานะน้องเขาเจ็บนะ
แล้วก็น้องเขาเจ็บไม่ได้เจ็บเจ็บแผลนะครับเจ็บแผลแล้วก็ทนทุกข์ทรมานอยู่กับแบบนั้นแล้วก็
ถ้ามันเป็นอะไรมากกว่านี้สมมุติว่าหนูวางแผนจะมีครอบครัวที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยนะคะมี

ทนายเจมส์แล้วคือจบรายการคงต้องเป็นน้องเอคุยกับคุณพ่อหรือพี่สาวนะลูก

ครับเพราะว่าผมบอกก่อนนะครับว่าถ้ามันมีอะไรที่มันมากมายกว่านี้จนบัตรสามสิบบาทเอาไม่อยู่
แล้วคุณไปเซ็นยอมแบบนั้นว่าไม่ติดใจเอาความอะไรแล้วเนี่ย
ต่อให้มีการตกลงอะไรกันคือเอาตัวเอกสารมาก่อนและอย่าเพิ่งเซ็น
ก็มี แต่แต่มันจะต้องมีใบทรงใบเสร็จไปไปเบิกเขาอย่างเงี้ย ผมก็เคยทำในลักษณะนี้ เพราะมันมันมีลูกต่อเนื่อง
เอาสุดท้ายค่ะจากประสบการณ์หลังจากนี้ไปเอาเอายังไง

ที่คิดไว้เบื้องต้น ยังไม่ คุยกับพ่อก่อนนะ เออรีบโทรคุยกับพ่อก่อนนะคะ
ตอนแรกหนูว่า ถ้าถ้าคุยยังไงหนูก็โดนว่า
ยังไงนะคะ ถ้าคุยหนูก็โดนว่าค่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยคิดว่าเอายังไงดีนะคะ
แต่ยังไงรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็เลี้ยงลูกเต็มที่ก่อน
เรื่องนี้ก็ถือว่ามีคนมารับผิดชอบแล้วแต่ว่ามันจะรับผิดชอบแค่ไหนอีกเรื่องนะลูกนะ
เป็นกำลังใจให้ก่อนนะคะวันนี้ยังไงขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องแล้วก็ทนายเจมส์นะคะ

หมดเวลาของรายการนะคะคุณผู้ชมจริงคดีไม่ได้ซับซ้อนนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกคือบางอย่างพอ ก็ต้องยอมรับว่าพอมันเป็นข่าว
ก็ทำให้มีความคืบหน้านะคะแล้วก็รวดเร็วกว่าในช่วงที่ผ่านมา
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ สวัสดีค่ะ